ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ
เรื่องของการตรวจค้นโพไซดอนผับนะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กอรมนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เปิดเป็นเหมือนกับเป็นบ่อนการพนันออนไลน์ค่ะ
มีเงินหมุนเวียนเดือนเดือนนึงเนี่ยโอ้โห

แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตามตัวเจ้าของมาดำเนินคดีนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปตรวจ
กลุ่มนักท่องเที่ยว สี่ร้อย กว่าคน
กำลังเล่นปาร์ตี้โฟมอยู่ในโพไซดอนผับ
อยู่ชั้นล่างของอาคารธนบุรีพลาซ่า
ถนนรัชดาท่าพระที่แขวงตลาดพลูเขตกรุงเขตธนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในราชอาณาจักรกรุงเทพมหานคร
ก็ต้องสนที่กำลังกันนะคะกับทั้งสารวัตรทหาร
เจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานคร
ตำรวจสนตลาดภูก็ไปตรวจค้น
แล้วก็สั่งเลยนะไอ้ปาร์ตี้โฟมที่กำลังสนุกสนานกันอยู่

แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะมาตรวจปัสสาวะ
เพื่อหาสารเสพติดรวมถึงทำประวัติ
ปรากฏว่าตรวจไปตรวจมาเจอที่ฉี่ม่วงสามสิบแปดคน
แบ่งเป็นผู้ชายสิบสามผู้หญิงยี่สิบห้าคน
แล้วนอกจากนี้ยังเจอยาเสพติดด้วย
ไอซ์ทั้งยาเคยานอนหลับชนิดรุนแรง
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบใบอนุญาตเปิดให้บริการ
แล้วก็ใบอนุญาตจำหน่ายสุรา
พอไปตรวจสอบปรากฏว่ามันหมดอายุไปแล้วนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ขึ้นไปตรวจสอบบนชั้นสามแล้วก็ชั้นเก้า
ก็ปรากฏว่าที่ชั้นสามชั้นเก้าเปิดให้เป็นเหมือนโต๊ะสนุก
แล้วก็มีตู้ไม้หยอดเหรียญ รวมถึงมีไพ่อีกจำนวนนึง
แล้วยังมีบ่อนการพนันออนไลน์ค่ะ
วิธีการของที่นี่เนี่ยคือพอมีเงินเข้ามาปั๊บ

เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าในแต่ละเดือนเงินหมุนเวียนน่าจะหลากหลายล้านบาทเลยแหละ
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบแล้วว่าเจ้าของคือใคร
ทราบชื่อก็คือนายชนะจักรีมงคล
หลังจากนี้เนี่ยทางตำรวจเองก็จะไปรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ติดตามตัวเจ้าของ
ที่ชื่อว่านายชนะจักรีมงคลมาดำเนินคดี
ซึ่งการเข้าตรวจสอบนี้เนี่ยนะคะสืบเนื่องมาจากมีชาวบ้าน
เขามาร้องเรียนบอกว่าที่แห่งนี้มันเปิดเป็นสถานบริการ
และส่งเสียงดังเกิดความเดือดร้อนรำคาญ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเจอแบบนี้ทุกคืนทุกคืนเลย
ก็เลยนำไปสู่การตรวจค้นโพไซดอนผับนะคะ